คุณผู้ชมรถตู้โดยสาร

จำนวนคนเขายังจำกัดจำนวนคนเลย

เนี่ยอย่างนี้ ลองดูสิ ทำอะไร
ยืนทำอะไร โอ้โห รถตู้หรือรถเมย์

คุณดอมทัชทรคะ

หลังคามันเตี้ยอย่างนั้นมันจะยืนได้ยังไง
นะแบบนี้คือ หมอนรองกระดูกทำงานเลย

แต่คลิปนี้เนี่ยสิบหกวิเท่านั้นแหละ
คุณผู้ชมเขาเอามาโพสต์ฟ้องในเพจ

ตั้งแต่ปลายเดือนมกราที่ผ่านมา

คือเขาบอกว่ารถนี้เป็นรถตู้

คือส่วนเกินอะเขาจะให้ยืนจน
ปลายทางเลยนะแล้วรถก็ร้อน

ผู้โดยสารบอกว่าทำไงก็จำเป็นต้องขึ้น

แล้วเจอแบบนี้ประจำทีนี้เขาก็เลยมีการ

เลยเป็นคลิปสั้นเนี่ยสิบหกวิ
ถามว่าอ้าวแล้วไม่ได้ร้อง

บอกว่าอ๋อร้องไปแล้ว

พอโทรไปร้องขนส่งในท้องที่

เนี่ยแล้วบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะ

คนถ่ายเนี่ยเขาบอกว่านั่งเบาะหลังสุด

โอ้โหพอเห็นแบบนี้คุณผู้ชม

เป็นเก้าอี้นั่งบนเก้าอี้พลาสติกสีฟ้า

ต้นปีต้นปี ต้นปีต้นปี

แล้วกลายเป็นว่าคนที่ขึ้นรถตู้โดยสาร

ก่อนหน้าที่คนเคยโพสต์แล้วก็ร้องเรียนมาอันนี้โพสต์

คือถ้าโรงหนังเมื่อก่อนแล้วมีเก้าอี้เสริมอะ

เอาเก้าอี้มาเสริมแต่พลาสติกมีมีพนักพิงเลยนะ

คนที่มาก่อนได้นั่งเก้าอี้เสริมแถมเก้าอี้เนี่ย
มันไม่ใช่เก้าอี้ของรถโดยสารไงเก้าอี้พลาสติกแบบนี้

ใครเคยเจออะไรที่มันยิ่งกว่านี้ไหมเนี่ย

ท่านท่านรีบอันนั้นก็ต้อง